มาที่ชัยนาทคือเวลาเรานึกภาพคนอยู่ต่างจังหวัดนะ ค่ะ
คนแก่หน่อยอายุสักหกสิบกว่าแล้ว อืม

สิ่งที่เป็นความบันเทิงใจก็คือ
ขับไปหาคนที่เรารู้จัก ไปพูด คุย คุยเล่นถกปัญหานู่นนี่กัน อ่าไป คุย เออ

เปี๊ยกเนี่ยแกก็ชอบไปร้านขายของชำร้านหนึ่ง
ห่างไปสักยี่สิบกิโลปกติขับกระบะไป
แต่รอบนี้แกปั่นจักรยานไป

อากาศร้อนครับเสียชีวิตเลยอะ

กับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูจังหวัดชายนาฏ
ต้องไปตรวจสอบร่างของลุงเปี๊ยก
หรือว่าชื่อจริงคือนายอนุสรทะแก้วพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
นอนอยู่เสียชีวิตอยู่บนชิงช้าไม้ครับ
หน้าร้านขายของชำเลยในตำบลบ้านกล้วย

ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
เนี่ยแล้วก็มีรองเท้าแตะของแก
แล้วก็มีจักรยานนะของลุงเปี๊ยก

ไปดูในตะกร้าครับมีน้ำดื่มขวดหนึ่ง
แล้วก็กระเป๋าที่แขวนอยู่ด้านหน้า

มีเพียงแค่ยาแก้ปวดหนึ่งแผงครับ
เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยชื่อพี่สำรวย

ห่างกันไปสักยี่สิบกิโลเมตรเนี่ย

พี่สำรวยก็บอกปกติเห็นลุงเปี๊ยกก็มาบ่อย
มาพูดคุยมาทักทายก็สนิทกันระดับนึงล่ะ
แต่ปกติจะเห็นลุงเปี๊ยกเนี่ยขับกระบะมานะ

ฉันสังเกตลุงเปี๊ยกดูผิดปกตินะ
ค่ะ ยังไง ผิดปกติยังไงอะพี่สำรวย

เวียนหัวเหมือนต้องนั่งพักก่อน
แล้วก็ขอยาหม่องขอยาหม่องของร้านมาดมด้วยนะ

ทีนี้พี่สำรวยก็บอกอ่าลุงลุงนอนพักก่อนนอนพักก่อน
ก็ให้นอนพักตรงชิงช้าไม้ตรงนี้ครับ

พี่สำรวยกลับมาดูลุงเปี๊ยกอีกทีอ้าว
ลุงเปี๊ยกนอนตาเหลือกอ้าปากหวอเลยอะ

ตำรวจค้นโทรศัพท์มือถือในตัวลุงเปี๊ยก

โอ้โหพี่สาวลุงเปี๊ยกมาถึงเข่าอ่อนเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่าลุงเปี๊ยกน้องชาย

พยายามเขย่าตัวเนี่ยตบตัวตบตัว
ร้องเรียกชื่อลุงเปี๊ยกอยู่สิบนาทีครับ

พี่สาวจุดทูปเชิญดวงวิญญาณลุงเปี๊ยกกลับบ้านไปนะครับ
แพทย์เวรโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร

หรืออาจจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบครับ
ทางญาติก็ไม่ติดไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของลุงเปี๊ยก
ขึ้นรถไปส่งที่บ้านในอำเภอสัพพยาครับ